เดี๋ยวเป็นอะไร เดี๋ยวน้องไม่ตอบ
ช่วงนี้คือหลายคนก็รู้สึกเหมือนดิฉัน

เป็นท่าทางของการตื่นเต้นของดิฉัน ตื่นเต้นแน่นอนในช่วงนี้

พาไปที่จังหวัดเลยเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อนะครับ
เขาบอกว่าชื่อร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บนิยมสี่ตระก้อ

ใช่ที่บอกว่าสี่ตระก้อไม่เกี่ยวอะไรกับลูกตะก้อที่มันเตะนะ

เพราะว่าคนที่เขาไปทานร้านนี้เยอะจริง

เป็นไง หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ๊ย

นี่แหละคือลีลาในการใช้ตระก้อลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวถึงสี่อันของนาย
ณนครณลินทรางกูล
อายุ สามสิบแปด ปีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บนิยมสี่ตระก้อที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
เขาบอกว่าเป็นที่เรื่องชื่อลือชาว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ขายดิบขายดี
ทำเอาชาวบ้านในพื้นที่ตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลย
พากันไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวกันจนแน่นร้านเลยทีเดียวครับ
เจ้าของร้านบอกว่าที่ต้องใช้ตระก้อลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวมากถึงสี่อัน
เพราะว่าทุกวันนะจะมีลูกค้ามาอุดหนุนจำนวนมากขายไม่ทันครับ
จึงต้องใช้วิธีนี้บวกกับสูตรเด็ดของก๋วยเตี๋ยวที่ใช้น้ำมะนาวสดเลยนะ
ทำให้รสชาติอร่อยโดยไม่ต้องปรุงรสเพิ่ม
แถมยังอยากให้คุณผู้ชมรวมไปถึงเราทั้งสองคนเนี่ยไปท้าลองพิสูจน์ถึงที่อีกด้วย

มะนาวแท้แท้ๆเลยฮะ แล้วก็ หมูก็จะมีหมูสับตับไส้ ลูกชิ้นหมูเด้งปลาเส้น
เราขายในราคาชามเท่าไหร่ครับเนี่ย ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบจัมโบ้หกสิบ อะตามนี้

ถ้าอยากได้ยิ่งกว่าพิเศษจัมโบ้ไปเลยหกสิบบาท

แน่นอนครับราคาของก๋วยเตี๋ยวที่บอกมาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็รสชาติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรอร่อยของเขาเนี่ยก็
บอกว่ามีเคล็ดลับมาจากน้ำมะนาวแท้ๆนี่แหละครับที่ เราบอกไปที่สำคัญครับ ค่ะ
เขาบอกว่าให้เนื้อเยอะด้วยนะทำให้ ไม่ว่าใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาก็ต้องมาแวะลองรับประท อืม
นึกว่ามันเป็นขาของอย่างอื่น
สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บนิยมสี่ตะก้อนะครับเขาบอกว่าขายมานานกว่าห้าปีแล้ว
มีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น

โดยจะเปิดขายบริเวณสามแยกมุ่งหน้าอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย
เวลานะครับก็เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าครับไป
จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นของทุกวันนะครับ
ก็ไปแวะเวียนหารับประทานกันได้นะครับ

สายบ่ายแบบนี้เห็นแล้วหิวค่ะ
ตีตะกร่อเลยคนเดียวได้ไหมคะ

เห็นลักษณะว่าชามค่อนข้างใหญ่แล้วก็ให้แบบเครื่องเยอะ

คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะลองไปชิมกันดู
มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาว่าอยากให้ดิฉันเนี่ย
ลองไปชิมอาหารตามตลาดดูบ้าง

นึกว่าเอามาให้กิน ไม่ใช่ตัวร้าย

เดี๋ยววันหลังจะไปลองชิมดูเพราะว่าดิฉันเนี่ยมีแบบว่าแม่ค้าท่านหนึ่งเขาเป็นแฟนคลับ
เขาส่งเป็นคลิปมาให้ดิฉันด้วยขอบคุณมากเลย
น่ารักเดี๋ยวจะไปลองทานนะคะเป็นร้านลูกชิ้น
เดี๋ยวจะจัดให้สักช่วงหนึ่งไปเดินตลอดอยู่ในตลาดเลย
คุณจ่ายตังค์ค่าของกิน
อะไปชิมอาหารกันต่อดีกว่านะคะ
อาหารอันนี้ที่ที่ฉันนำมาเสนอเนี่ยเป็นเมนูยอดนิยมที่แบบใครก็ชื่นชอบ
นั่นก็คือเมนูส้มตำ ส้มตำนี่สาวยังไงก็ชอบ
ใช่หนุ่มก็ชอบเถอะเอาจริงนะคะ
แต่ว่าที่พาไปชิมครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ส้มตำธรรมดาเป็นส้มตำนานาชนิด
ให้ทานกันแบบอิ่มจุใจเลยที่สำคัญเขาบอกว่าเลือกระดับความเผ็ดได้ด้วย
เผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางใส่พริก๑๐๒๐เมตรก็ใส่กันไป
พาไปชิมกันเลยค่ะติดตามได้จากรายงานของคุณภูริตาบุญมีนุสรค่ะ
วัตถุดิบพร้อมใส่พริกกระเทียมตำพอแหลกถั่วลิสงคั่วถั่วฝักยาว
ตำส่วนผสมให้เข้ากันตามด้วยน้ำปรุงสูตรพิเศษ หั่นมะเขือเทศสด ผักชีตำให้เข้ากัน
นำข้าวโพดสองสายพันธุ์คือพันธุ์หวานกับพันธุ์ข้าวเหนียวผสมกัน
ใส่ลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนตำส่วนผสมให้เข้ากัน
ใส่ปลาหมึกปูอัด กุ้ง หมูยอ คลุกเคล้าอีกรอบก่อนตักใส่ถาดที่เตรียมเครื่องเคียงหลากหลายชนิดรอบๆถาด ต้องใส่ทีหลังค่ะ
ร้านส้มตำพาเพลินมีส้มตำให้ทานกว่า หนึ่งร้อย แบบค่ะ
แต่วันนี้ขอลองชิมส้มตำถาดข้าวโพดจานยักษ์จานนี้ค่ะ
เครื่องแน่นสุดๆ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อืม แซ่บสุดๆค่ะ
เมนูส้มตำสุดแซ่บยังมีตำลาวเกาเหลาปูม้ากุ้งดิบ
ตำนัวเนีย ตำป่าชายเลนลาว ตำผลไม้
และเพื่อความอร่อยถึงขีดสุดสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ถึงห้าระดับ
ราคาส้มตำถาดใหญ่เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ทานได้ตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปเลยค่ะ
เมนูแก้เผ็ดปากเป็ดทอดรสชาติกลมกล่อม
ไก่ทอดน้ำปลาหรือจะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ให้ได้สดน้ำคล่องคอกันอีกด้วยค่ะ
ที่สำคัญที่นี่ไม่จำหน่ายสุราของมึนเมาทุกชนิดด้วยค่ะ
สำหรับใครที่มาทานที่ร้านแล้วทานไม่หมด
ทางร้านก็จะเตรียมถุงวางไว้ให้บนโต๊ะแบบนี้ค่ะ
เราสามารถห่อความอร่อยใส่ถุงกลับไปทานที่บ้านได้ต่อเลยค่ะ
อาหารอีสานรสแซ่บมีเมนูส้มตำให้เลือกหลากหลาย
ถาดใหญ่เครื่องแน่นในบรรยากาศย้อนยุค
ใครสนใจชิมอาหารอีสานแท้รสชาติแซ่บถึงใจ
แวะไปได้ที่ร้านส้มตำพาเพลินอุดมศุกร์ห้าสิบแปดค่ะ
ภูริตาบุญมีนุสรณ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โอ้โหเห็นส้มตำแล้วท้องร้องหนักมาก
บกวนทีมงานเอากระดาษทิชชู่มาให้หน่อย

เออ ขนลุก ขนลุกแล้ว

หิวไง แบบน้ำลายแตกอะไรอย่างนี้

เอาล่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหน

เดี๋ยวจะพาไปทานของหวานกันกับลอดช่องสูตรโบราณ

โอ้โหต้องย้อนยุคไปกินเลยเหรอคะคุณ

เขาสืบทอดกันมานานแล้ว
และยังคงรูปลักษณ์เอกลักษณ์ความอร่อย

พาไปที่จังหวัดสุราธานีครับ

สถานที่ร้านเขามันต้องดูโบร่ำโบราณนิดนึง

นะเดี๋ยวจะพาไปดูลอดช่อง
ชอบไหม นี่ ชอบมาก

สีเขียวสดใสหน้าตาน่ารับประทาน
เป็นฝีมือของนางวัชราพรวัชรสวัสดิ์อายุ ห้าสิบแปด ปีนะ
ที่กำลังโชว์การทำลอดช่องแบบสดเลยทำสดใหม่ครับ
ทำอยู่ที่บ้านหนองสวนตำบลกระแดะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
โดยนางวัชรพรเจ้าของเมนูของหวานแสนอร่อย
เขาเล่าว่าได้สืบทอดการทำลอดช่องมาจากคุณยายตั้งแต่วัยเด็กจนมาถึงปัจจุบัน
รวมระยะเวลากว่าร้อยปีแล้วสูตรนี้ โบราณสุดๆนะครับ อืม ค่ะ
และยังอนุรักษ์ขั้นตอนการทำรวมถึง บรรจุภัณฑ์แบบดั้งเดิม
ด้วยการบรรจุเส้นลอดช่องใส่ถุงขนาดเล็กและนำน้ำกะทิแยกอีกหนึ่งถุง
ผูกติดกันไว้ก่อนที่จะมาวางขายที่หน้าร้านแล้วก็ขายอย่างถูกเลยคุณผู้ชม
ถุงละสิบบาทเท่านั้น มีคนแวะเวียนผ่านไปมา จริงเหรอ
แล้วก็ชิมซื้อกลับบ้านเพียบเลยนะครับเขาบอกว่ามีลูกค้าประจำค่ะ
แล้วก็ขาจรแวะเวียนไปซื้ออุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย
บ้างก็ซื้อกลับไปเป็นของฝากอีกด้วยนะครับ

อดช่องเนี่ยนะเป็นขนมหวานที่มันเหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้มากนะน้องใบตองนะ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

ลอดกินกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะจะพาไปทานอาหารชนิดนี้ที่ต้องบอกว่า
มันเหมาะกับคุณยุธยามากจริง
นั่นก็คือเมนูสละเป้าที่พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี

ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกินค่ะ
ตลอดกินวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ นั่นก็คือแก่งสะพือครับ
ที่นี่จะมีน้ำจากแม่น้ำมูลนะครับไหลผ่านแก่งหินสวยงามแล้วก็เย็นสบายทีเดียว
หลายคนก็มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็มาชมวิถีชีวิตชาวบ้านในการหาปลาด้วยนะครับ
แต่ถ้ามาถึงพิบูลมังสาหารแล้วต้องนึกถึงนี่เลยครับ
ซาลาเปาเมืองพิบูลรับรองอร่อยเด็ดแน่นอนตามผมไปเลยครับ
แก่งสะพือถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจขึ้นชื่อในอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับ
ส่วนของกินก็อย่างที่บอกสาระเป๋าเป็นของขึ้นชื่อเมืองพิบูลเช่นกัน
ทำขายกันมานมนานจนติดตลาด น่าสนใจแล้วล่ะครับ ว่ามีทีเด็ดยังไง
คือเริ่มต้นมามันก็มันไม่มีงานใช่ไหมคะแล้วเรามีความรู้เราก็มาเริ่มทำ
เป็นเพิงเล็กๆอยู่เพิงเดียวข้างชะอันเดียว ทำไปทำมามันติดตลาด
นี่เจ้าอื่นเขาก็ขึ้นมาขึ้นมา
สาระเป๋าร้านคุณยายก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ได้รับความนิยมมากทีเดียวครับ
ทำมาแล้วกว่า สามสิบ ปี ผมบุกถึงโรงครัวเพื่อดูสูตรเด็ดมัดใจลูกค้ากันเลยทีเดียว
ร้านนี้เขาทำเองในทุกขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่นวดแป้งเพื่อให้ความสดใหม่เสมอ
และไม่ใส่สารกันบูดด้วย
ทุกขั้นตอนเราทำเองหมดเราทำทำด้วยใจ
คือไม่ดีไม่อย่างนี้เราก็ไม่เอาขึ้น
ไม่ใช่ว่าแป้งยังไม่ได้ที่เอาขึ้นนึ่งนี้เราจะไม่ทำ
ทุกคนขมักเขม่นในการปั้นสาระเป๋าด้วยความชำนาญแล้วก็รวดเร็วทีเดียวครับ
เน้นใส่ไส้ลงไปเยอะๆ อื้อหือลูกค้าถึงชอบแล้วก็ติดใจล่ะครับ
เห็นแล้วดูเหมือนทำกันง่ายผมลองทำบ้าง
โอ้โห ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ

แต่ละวันเริ่มทำตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ยาวไปจนถึง๑ทุ่มหรือสองทุ่ม
แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
เสร็จแล้วก็นึ่งด้วยเตาถ่านเท่านั้นครับ

ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เสร็จแล้วล่ะครับ
จากนั้นก็รีบยกไปขายทันทีเพราะลูกค้ายืนรออยู่แล้ว

ก็คือไส้หมูแดง ถั่วดำ ครีม หมูสับ หมูสับหน่อไม้ แล้วก็ไส้เผือกครับ

บอกว่าสาระเป๋าของคุณยายเนี่ยมีอยู่หกไส้อร่อยทุกไส้
ไม่รู้จะกินไส้ไหนดีก็ต้องกินหมดทั้งหกไส้นี่แหละครับ
นี่จะเป็นไส้หมูสับหน่อไม้นะครับ
เป็นไส้หมูสับนะครับขายดีมากไส้นี้

ลูกที่หกครับลูกสุดท้ายแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าจะกินหมด
ปกติไม่ค่อยกินเยอะขนาดนี้นะเนี่ย แต่ว่าอร่อยจริงครับ
กินเข้าไปได้ยังไงหกลูกทีเดียว แต่ว่าอร่อยจริงๆครับ
ขายดีที่สุดมันจะเป็นไส้เค็มมากกว่าไส้หวาน
มันจะมีหมูสับหมูแดงหมูหน่อไม้
แล้วไส้หวานก็จะมีเผือกมีถั่วดำมีครีม
เปาที่นี่ไม่ใส่สารกันบูดนะครับ

แต่ที่นี่ทำวันละกว่า สามพัน ลูก

ไม่ตกค้างลูกค้าแวะซื้อไม่ขาดสาย
โอ้โหเดี๋ยวทำอะไร

แม่จีบสาระเป๋า อันนั้นมันจีบตั้งวง

ยุธยายุธยานี่สุดยอดเลย

ถ้ามีโอกาสอยากทานเหมือนกันโอ้ยน่าทานมาก
นี่ฉันขอไส้ถั่วดำ

ไส้ถั่วดำ

เอามาสักกล่องหนึ่งก็ได้ค่ะคุณยุธยา
เอาล่ะเดี๋ยวพักความหิวไว้สักครู่คุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้ามีเรื่องราวของเด็กดีทั่วฟ้าเมืองไทยเลย
เรารวบรวมมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในช่วงหน้า